มะตูมอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นวันที่สิบห้าแล้วฮะแล้ว

เนื่องจากว่ายังตรวจพบเชื้ออยู่เลย

ส่วนอาการแทรกซ้อนตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะ
สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดีปอดก็ปกติดี
น่าจะเป็นซากเชื้อที่เหลืออยู่

เพื่อให้แน่ใจถึงความปลอดภัยนะครับ

คือเรื่องที่เขาจัดงานวันเกิดวันที่เก้า
วันนั้นตั้งใจแค่ออกไปกินข้าวกับเพื่อน
สนิทกับคุณแม่ก็คือกับครอบครัว

เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเด็กอีกคนนึงที่มา
ที่อะไรวงชื่อข้าวโอ๊ตก็เป็นดารา

ตัวฉันเองก็ยังไม่รู้เลยเขาเป็นดารานะครับ
ซึ่งเขามั่นใจแล้วก็ยืนยันว่า
ตรวจได้เลยว่าไม่มีเพื่อนดารามาเลย
และในวันนั้นก็ได้มีการเปิดห้องจริง
เพื่ออยากที่จะแต่งตัวสวยแล้วขึ้นไปทานข้าวกัน

แต่สุดท้ายเนี่ยไปจบที่สิบสองถึงสิบสามที่

อ้าวแล้วไปกินลูฟท็อปกันอะนะฮะ

ไม่มีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์แต่อย่างใด

ปรากฏว่าอ้าวแต่หลังจากเสร็จที่รูฟท็อปอะไรนั้นน่ะ
หลังจากนั้นก็เหมือนกับจะยอมรับว่ามีแอลกอฮอล์

แต่หลังจากเสร็จงานตอนนั้นสามทุ่ม

ส่วนเพื่อนบางส่วนเนี่ยก็เดินทางกลับบ้าน

ขณะที่ตูมเองก็ทำกิจกรรมตามปกตินั่นแหละ

นั่นก็คือมีการดื่มแอลกอฮอลในห้องจริงฮะ
และก็ไม่ใช่แอลกอฮอลที่ได้มาจากโรงแรม

เพื่อนเนี่ยเขาซื้อเข้ามา

ขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
นะครับและพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน

เจ้าหน้าที่ได้รับทราบรายละเอียดไปหมดแล้ว

ก็คือยอมรับว่าหละหลวมผิดเอง
ถ้าห้ามเพื่อนก็คงไม่มีการแพร่ระบาด
ซึ่งการติดเชื้อติดมาจากรวมกัน
ห้องพักประมาณตีสองก็แยกย้ายกันไปนอน

ต้องขอโทษจริงครับที่เคยให้สัมภาษณ์ว่า
ไม่มีเพื่อนดารามางานนะ
เพราะไม่ทราบมาก่อนว่าข้าวโอ๊ตคือดารา
รู้แค่ว่าเขาเป็นแฟนของน้องสาวที่ตนสนิท

ตูมพร้อมไปรับฟังข้อเก่าหาคือหลังจากนี้ก็ต้องไปดูว่าตัวเองมีข้อเก่าหาอะไรบ้าง

เราลองไปฟังบางช่วงบางตอนของมะตูมกันฮะ ตูมก็อยากจะให้ สิ่งที่ตูมเล่าต่อไปเนี้ยมันเป็น
ประโยชน์กับทางเจ้าหน้าที่ทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งกทมนะครับได้ดำเนินการต่อว่าตุมสามารถให้ชุดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการยับยั้งโรคระบาดนี้ยังไงบ้าง แล้วก็พอตูมมาทราบข่าวว่าเพื่อนคนหนึ่ง

จาก วันเกิดตรงนี้นะครับ

เพื่อนคนหนึ่งโทรมาบอกว่าเขาติดโควิด

พอตูมทราบข่าวตูมรีบตรวจทันที

ไม่เกินครึ่งชั่วโมงตูมรีบแจ้ง

ตูมไม่ได้ต้องการจะปกปิดอะไรอย่างแน่นอน

เพราะฉะนั้นเนี่ยตูมก็ ตูมก็
ตุ้มก็พยายามที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดแล้ว

มันเลยทำให้ตูมรู้สึกผิดพลาดจริง
ขอโทษครับที่ตูมไปกินข้าวในวันเกิดของตัวเอง
ตุ้มขอโทษจริงครับตุ้มขอโทษจริงนะครับ

ไม่รู้ว่าจะอธิบายความรู้สึกนี้ยังไง

ก็คือในวันนี้ ก็ทัวร์ก็ลง เหมือนกันแหละแล้วก็ สมมติว่า
ก็ด่ากันเยอะว่าเฮ้ยไม่รู้เหรอ

แต่ก็มีคนเขาก็บอกเฮ้ยสมควรแล้วล่ะที่จะโดนด่า
ไม่รู้เหรอคนดังตอนนี้เอาตรงก่อนว่า

สิ่งที่เขาพูดวันนี้คือคนตั้งข้อสังเกตว่า

มันก็ไม่ได้ถ้าสมมุติอาจจะฉันพูดก็หาว่าเข้าข้าง

เพราะทุกอย่างเดี๋ยวมันจะต้องโดนตำรวจเรียกไปสอบอยู่แล้ว

มีหลักฐานซึ่งวันนี้ทางโรงแรมส่งกล้องวงจรปิด

ทางรัฐมนตรีเองก็บอกต้องตรวจนะ
เพราะว่ามันเป็นการอยู่เกินห้าคน

สองวันนี้สิ่งที่แบบว่ามันจะได้ไม่
เดือดร้อนร้านอาหารเพราะว่าเขาก็ยืนยันออกมาว่า

หลังจากที่ร้านอาหารปิดสามทุ่มปุ๊บเนี่ย
มันลงมากินเหล้ากินเหล้าที่ไหน
กินเหล้าห้องพักที่มันเปิดไว้สามห้อง

มันผิดแน่นอนเพราะฉะนั้นการแพร่

แล้วคนที่เกิดขึ้นในห้องพักปุ๊บเนี่ย
ก็คือกลับไปบ้านไปแพร่กับน้อง

มันต้องตอบจริงเพราะว่าถ้าตอบไม่จริงปุ๊บ

เพราะจากนี้ไปคือส่วนที่เป็นความผิด

ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็ต้องไปให้ปากคำ
ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็ต้องไปให้ปากคำ นะครับ อืม
ส่วนลักษณะหลังจากนี้คือปุ๊บ

เขาจะว่ายังไงเพราะเรื่องนี้ถ้าเราดูจริงจริง
คุณอนุทินเขาก็บี้มาเขาก็บี้กรทมว่า

ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณต้องเอาเป็นตัวอย่าง

เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสังคมซึ่งในไลฟ์เนี่ย

อย่างที่บอกมันก็สมควรที่จะโดนด่านั่นแหละนะครับ

ที่กำลังจะถึงเนี่ยงานตุดจีนเยาวราชเนี่ย
ปกติมันก็จะจัดที่เยาวราช
กันเนี่ยปีนี้เขางดการจัดงานตุดจีนด้วยซ้ำไป
เขาก็เลยถามว่าเฮ้ยไอ้ความเหมาะสมในการที่จะจัดงานอะไรอย่างนี้
วันเกิดมันก็ไม่น่าจะเหมาะไม่ควรจะจัดเหมือนกัน